ตำรวจสมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับคุมตัวข่าวนี้ผม
เมื่อกี้ผมก็ถามน้ำแข็งว่าลำบากใจที่จะอ่านเหมือนกันนะ เออ
สามีที่เอาน้ำร้อนลวกบะหมี่ร้อนสาดเมียก่อน
สาดเมียเสร็จปั๊บเอาขวดซอสนะครับขวดซอส ทิ่มเข้าไปตรงบริเวณ
อวัยวะเพศก็แล้วกัน ของเมียนะครับ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผัวแบบโมโหมากเลยก็ทำแบบนี้เพราะเมียไม่พูดความจริงเอาไม่พูดความจริง
เรื่องอะไรคุณผู้ชมมาฟัง ความคืบหน้าคดีที่ผมบอกไปนะครับว่า
เกิดเหตุทำร้ายภรรยาแบบนี้จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เกิดขึ้นที่หอพักในซอยบางปลา

โมงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสพบังพลีนะครับ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายภัยศาลอายุสามสิบสามปี
สามีของนางนาริสราอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพที่ห้องพักที่เกิดเหตุห้องนี้ครับ
ตำรวจไปตามจับนะครับได้ที่ บ้านที่อุบลรัชธานีนะผู้ชายนะ
ภัยศาลรับสารภาพบอกว่า
ใช่ครับคุณตำรวจผมนี่แหละใช้น้ำร้อนลาดใส่เมีย
ตอนต้มบะหมี่แล้วใช้

ใช้ขวดเบียร์ยัดไปที่หว่างขานะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายจริงนะครับ
เพราะโมโหที่เมียเนี่ยมีผู้ชายคนอื่น
ที่ผ่านมาผมรู้ผมรู้ว่าทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง

เมียมาบอกว่าถูกคุณผู้ชมฟังนะ
ถูกคนงานชาวเมียนมาข่มขืน
เขาก็เลยตามไปที่โรงงานใครข่มขืนเมีย
ข่มขืนเมียไม่เจอครับไม่เจอ
แต่ภายหลังเมียมายอมรับว่าไอ้ครั้งแรกโดนข่มขืนนะ
แต่ไอ้ครั้งที่สองเนี่ยไอ้คนที่ข่มขืนมันขู่ไง
บอกว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวจะบอกผัวนะนะครับ
แต่เขาบอกเขาไม่เชื่อรู้ว่าเมียนอกใจมานานแล้ว
ภัยศาลเล่าบอกว่าพอได้ยินภรรยาแก้ตัวแบบนี้
โอ้โหสุดขีดฟิลขาดต้มน้ำร้อนอยู่ลาดด้วยน้ำร้อนก่อนนะครับ
แล้วก็เอาขวดเนี่ยนะครับ
ขวดเนี่ยแหม่ยัดไปที่อวัยวะเพศนะครับ
และใช้ขวดเบียร์ตีตีที่ศีรษะอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ภรรยาอ้างว่ากระโดดหนีตายจากชั้นสี่นะ

แล้วที่บอกว่าเคยตำน้ำพริกสาดใส่ภรรยาก็ไม่เป็นความจริงเหมือนกัน
แต่ที่ทำไปผิดยอมรับทำไปเพราะโมโหไง
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานะครับกระทำอนาจารย์
แก่บุคคลอายุเกินกว่าสิบห้าปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและกระทำโดยใช้วัตถุอื่น

ล่วงล้ำอวัยวะนะครับอวัยวะเพศของบุคคลนั้น
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
โอ้โหคุณผู้ชมหมอยังต้องติดตามอาการอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็ให้รักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อครับ